งั้นนะฮะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ตะบนบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
คนขับนะฮะ คนขออภัยคนนั่งที่นั่งมากับคนขับรถกระบะนะครับ
อายุสี่สิบสามปีบอกว่ามาถึงตรงนี้นะฮะ
ก็เกิดเหตุเลยคนขับบอกเบรกไม่อยู่แล้ว

จากนั้นก็รอให้สิบล้อคันหนึ่งเนี่ยนะฮะ

ตอนเลี้ยวเขายืนยันว่าเขาไม่เห็นรถกระบะ
คาดว่ารถกระบะน่าจะมาเร็วมาก
แล้วก็ชนอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิป

เดี๋ยวก็ต้องดูแหละกล้องวงจรปิด
ใครผิดใครถูกว่ากันไปตามกฎหมายฮะ